คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เปิดต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ กับการตั้งข้อสังเกตค่ะ
ที่ทำให้เกิดคำถามสะพัดไปทั่วโลกว่า มหาเศรษฐีพันล้านนะคะ
ที่มักปรากฏตัวออกสื่อบ่อยๆนั้น
เวลานี้ค่ะ เขาหายไปไหน บางคนอาจจะนึกออกแล้วนะคะว่าเขาคนนั้นคือใคร
ส่วนคนที่ยังนึกไม่ออกค่ะ ชื่อของเขาก็คือแจ็คหม่า
ซึ่งหนึ่งในการคาดเดาสาเหตุการหายตัวไปนะคะว่ากันว่าค่ะ
เป็นเพราะมหาเศรษฐีพันล้านแจ็คหม่าผู้นี้นะคะริอาจงัดข้อกับผู้มีอำนาจของจีนค่ะ
เกริ่นมาแค่นี้นะคะ ก็พอมองออกแล้วว่า ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขาแล้วก็ผู้มีอำนาจของจีนนะคะ
เรียกว่าปลาหมอตายเพราะปากโดยแท้ค่ะ
หรือก็คือวันที่ หนึ่ง มกราคม
ซึ่งตอนสุดท้ายที่ on air เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
กลับเป็นผู้บริหารคนอื่นของอาลีบาบามารับหน้าที่แทนค่ะ
รวมถึงหน้าเว็บไซต์รายการนะคะก็ถอดภาพของเขาออกด้วย
ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นค่ะวันที่ สิบสอง ตุลาคม
เขานั้นตั้งตารอคอยที่จะพบผู้แข่งขันรอบสุดท้ายมากแค่ไหนคะ
แต่จากนั้นนะคะผ่านไป สอง วันเท่านั้นเองในวันอาทิตย์ที่ สาม มกราคม
หลังสื่อหลายสำนักย้อนไทม์ไลน์ข่าวนะคะ แล้วก็เทปรายการเนี่ย
ซึ่งต่อมาค่ะวันจันทร์ที่ สี่ มกราคม
เหตุที่ไม่ได้เข้าร่วมในตอนสุดท้ายนะคะ ก็เพราะมีตารางงานทับซ้อนกันค่ะ
อาลีบาบาก็ขอปฏิเสธที่จะให้ความคิดเห็นใดๆค่ะ
ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ปรากฏตัวนะคะก็คืองานสัมมนาที่เซี่ยงไฮ้ค่ะ

และนี่ก็อาจเป็นชนวนเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้เขาหายไปค่ะ
ว่าไม่มีความเหมาะสมเพียงพอที่จะทำหน้าที่กำกับและก็ควบคุมนวัตกรรมเทคโนโลยีของจีน
โดยจากการไล่ย้อนดูแล้วนะคะ พบว่าสงบเงียบมาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จากนั้นค่ะไม่กี่สัปดาห์ต่อมา การเสนอขายหุ้นแก่ประชาชนทั่วไปเป็นครั้งแรกนะคะ
มีการระบุในหนังสือชี้ชวนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไว้ว่า
มูลค่าทรัพย์สินของเขาจะเพิ่มขึ้นถึงเท่าทวีค่ะ แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นดังฝัน
คงสงสัยใช่ไหมคะว่า ครั้งสุดท้ายที่แจ็คหม่าปรากฏตัวต่อสาธารณะนั้นเขาพูดอะไรบ้าง
สิ่งที่เราต้องการคือสร้างระบบการเงินที่แข็งแกร่ง และต้องไม่สร้างความเสี่ยงให้กับระบบการเงิน
แต่การจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่โดยที่ไม่มีความเสี่ยงเลยก็เป็นการฆ่านวัตกรรมเช่นกัน
ประกอบกับการเปรียบเปรยผู้มีอำนาจว่าเป็นสมาคมคนแก่
ที่คอยกำกับดูแลด้วยชุดความคิดแบบโรงรับจำนำ
แถมยังเยาะเย้ยบรรดาข้าราชการจีนว่า
การควบคุมความเสี่ยงแบบที่ทำอยู่นี้นะคะ
มีแต่ทำให้นวัตกรรมเสียหาย
ก็สร้างความเดือดดาลให้กับผู้มีอำนาจเหล่านั้นไม่น้อยค่ะ
เพราะไม่กี่วันต่อมานะคะ แจ็คหม่าและผู้บริหารแอนท์กรุ๊ปค่ะ
ก็ถูกหมายเรียกว่ากันว่านะคะ
สีจิ้นผิง ประธานาธิบดีจีน
ให้อำนาจโดยตรงในการดำเนินการเลยทีเดียวค่ะ

อาณาจักรอาลีบาบาของแจ็ค หม่าเป็นอย่างไร
แน่นอนค่ะว่าหลังจากถูกเรียกสอบสวนนะคะ
แอนท์กรุ๊ปก็รีบออกมาระบุทันทีเลยว่า
บริษัทตระหนักถึงคำแนะนำและการช่วยเหลือจากผู้มีอำนาจทั้งหลาย
ขณะที่อาลีบาบาค่ะก็ให้คำปฏิญาณเมื่อปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่า
บริษัทจะให้ความร่วมมืออย่างแข็งขันในการไต่สวน

และก็มีการเปิดไต่สวนกฎหมายป้องกันการผูกขาด
หุ้นของอาลีบาบานะคะในตลาดฮ่องกงก็ร่วงลงถึง สองจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซึ่งแม้เหมือนว่าจะได้รับผลกระทบนะคะ แต่ดูๆแล้ว
ก็เหมือนไม่ได้กระทบกับอาลีบาบามากนักค่ะ
เพราะหากย้อนไปช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วง
เตรียมเพิ่มรายชื่อบริษัทจีนในบัญชีดำ
แต่วันที่ แปด มกราคมค่ะก็กลับมาเป็นบวก
มีมูลค่าตลาด หกแสนสามหมื่นสี่ร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบเก้า ล้านล้านบาทค่ะ
ซึ่งณเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้านาทีนะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าจุดศูนย์ห้า ดอลลาร์สหรัฐค่ะ

ค่ะ เพราะหากจีนมีความฝันว่าจะเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดของโลก
แล้วก็ก้าวเป็นผู้ทรงอิทธิพลของโลก
มียอดขายออนไลน์รวมประจำปีมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สามสิบ ล้านล้านบาท
แล้วก็ยังเป็นพันธมิตรที่สำคัญนะคะกับแบรนด์ดังระดับโลก
ที่พอจะเห็นภาพตอนนี้นะคะก็คือ
การที่รัฐบาลจีนค่ะ พยายามระมัดระวังการไต่สวน
เพื่อหลบหลีกข้อครหาที่อาจทำให้เป็นผลเชิงลบต่อภาพลักษณ์ได้
และได้เปรียบการแข่งขันมากที่สุดในจีนเลย
อยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาท
อยู่ที่ สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านบาท
ก่อนจากกันไปค่ะ ขอทิ้งท้ายด้วยเรื่องราวของมหาเศรษฐีพันล้านคนนี้
แม้ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ
แจ็คหม่านะคะเป็นชาวจีนโดยกำเนิดค่ะมาจากครอบครัวยากจนในหางโจว

โดยเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยการเป็นครูภาษาอังกฤษ
อาจพูดได้ว่าเขาคือคนยุคแรกๆที่นำอินเทอร์เน็ตมาใช้ในจีนค่ะ
และก็เริ่มเปิดบริษัทเกี่ยวกับเทคโนโลยีแห่งแรกในช่วงกลางทศวรรษ
ระดมทุนได้ถึง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ด ล้านล้านบาทค่ะ
ด้วยความมั่งคั่งสุทธิประมาณ ห้าหมื่นหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สอง ล้านล้านบาท
แต่หลังจากนั้นค่ะ เขาก็ยังปรากฏตัวออกสื่อให้เราได้เห็นหน้าค่าตาอยู่เป็นประจำ
และในส่วนของการท้าทายผู้มีอำนาจในจีนนะคะ แม้จะเป็นมหาเศรษฐีพันล้านหรือนักธุรกิจใหญ่ที่ไหนนะคะ
ก็ไม่อาจห้าวหาญมาสาดถ้อยคำวิจารณ์ได้ง่ายๆค่ะ
เพราะเรื่องราวคล้ายๆกันนี้นะคะ เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วก็แจ็คหม่าเองเนี่ยไม่ใช่รายแรก
ถึงแม้ว่าสุดท้ายการหายไปของเขานะคะ อาจจะพลิกล็อกกลับมาว่าป่วยหรือแค่อยากเก็บตัวเงียบก็ตามค่ะ
เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์คัด ชัดเจน ใน The Answer ไทยรัฐออนไลน์